คุณผู้ชมคะเปลี่ยนบรรยากาศมาดูหนุ่มบอยปกรณ์กันบ้างดีกว่า
พระเอกหนุ่มสุดเกลียนของเราคนนี้นะคะ
ประกบคู่กับคุณอ้ำอธิชาติ
เป็นยังไงคุณผู้ชมค่ะโดนกล้ามแน่นเนื้อเน้นของพี่อ้ำอธิชาติแย่งซีนไปเลยจ้า
มาก็มีละครใหม่ซึ่งต้องเลิฟซีนตบจูบกับนางเอก
ซึ่งเขามีสามีแล้วอย่างจุ๋ยวรัฐยา
งานนี้จะมีโดนเม้งบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอถาม
และที่ผ่านมาบอยปกรณ์หายไปไหน
มาฟังพระเอกจอมเกลียนเขาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐกันเลยจ้า
เมาแฟนอยากดูหัวนมคุณบอยปกรณ์บ้างค่ะ

นางเอกคนหนึ่งจะแต่งงานอีกคนนึงก็แต่งงานไปแล้ว
เราต้องมียั้งไหมคะเวลาตบจูบเขาเนี่ย
เอ่อก็ถ้าพูดกันตรงแล้วคือ

เราก็มีการขอโทษขอโพยกันก่อนอยู่แล้วแหละ
แต่ว่าถามว่าพอทำงานเราก็เต็มที่อะครับ

ใช่ช่วงที่ผ่านมาผมแบบไปต่างประเทศบ่อยอะไร

ตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วฮะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันที่อีเวนต์เหมือนเดิม อ่าแฟนๆที่คิดถึงก็สามารถติดตามผลงานของหนุ่มบอยป